นี้ก็เป็นเรื่องยาวเลยนะคะจากกรณีที่ลูกสาวร้องว่าแม่เนี่ย
ถูกหลอกไปทำบุญกับผู้ชายที่แต่งกายคล้ายสงฆ
แล้วก็ยังอ้างว่ารักษาโรคภัยต่างมีอภินิหารต่างด้วย
ทีมข่าวลงพื้นที่ไปตรวจสอบดูซึ่งพบว่าตอนนี้หายตัวไปแล้วนะคะ

ค่ะ เขาจะพาแม่ตัวตัวแม่หนูไปแล้วหนูพยายามให้เขาเปิด
ปลดล็อกเพื่อหนูจะคุยกับแม่หนูเขาไม่ยอมเปิดค่ะ
แบบนี้ถือว่ามีความผิดไหมคะตามกฎหมายแล้วหนูเป็นลูก
คุณคือใครคะ ไม่ค่ะไม่ไม่ไม่หนูจะคุยกับแม่หนูหนูไม่ต้องการคุยกับคุณ
นางสาวสิริวิภาหรือแนนใช้เวลาเจรจาเกลี้ยกล่อมกว่าหนึ่งชั่วโมง
เพื่อครูต้อยผู้เป็นแม่ลงมาจากรถกระบะที่มีลูกศิษย์ขององค์ปู่เทพ
หรือนายพุทธเทพสุริยะจักรวาลเป็นคนขับ
และไม่ยอมให้ครูต้อยลงมาจากรถ
แต่สุดท้ายครูต้อยก็ยอมลงมาและกลับไปบ้านกับลูกสาว
ซึ่งก่อนหน้านี้แนนได้ร้องเรียนกับทีมข่าวว่า
แม่ของเธอได้รู้จักกับองค์ปู่เทพ
อ้างว่ามีอิทธิฤทธิปฏิหารรักษาโรคภัยต่างให้หายได้
เงินเดือนของแม่เกือบแสนบาทก็ไม่เคยเหลือ
อีกทั้งยังมีคนออกมาแฉว่า

กับหญิงที่ไปปฏิบัติธรรมจนตั้งครรภ์
ทีมข่าวเดินทางไปสอบถามองค์ปู่เทพ

ปู่เทพยืนยันว่าไม่ใช่พระเป็นคารวาส
มีภูมิลำเนาอยู่ในจังหวัดกระบี่หลังตัดสินใจสึกจากการเป็นสงฆ์เปลี่ยนชื่อเป็นนายพุทธเทพสุริยะจักรวาล แล้วได้เดินทางไปอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์ยืนยันว่าไม่เคยแสดงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์
ทุกอย่างลูกศิษย์คิดไปเอง
ส่วนเรื่องพฤติกรรมไม่เหมาะสมกับหญิงสาว

โวยวายว่าไม่ได้ทำ
และท้าให้ไปแจ้งความกับตำรวจ
และยังบอกให้ลูกศิษย์ช่วยไล่นักข่าวออกจากพื้นที่
พร้อมเรียกผู้ใหญ่บ้านที่เป็นลูกศิษย์ช่วยคุ้มกัน
ผมขอถามหน่อย ผมขอถามหน่อย ไม่ถามแล้ว
มันมีข้อมูลว่ามีข่าวมีข้อข้อมูลว่าก่อนหน้านี้เรา
เคยไป กระทำชำเลาผู้หญิงจนเขาตั้งคัน

จริงไหมครับผม ไม่มีอะไรอย่าง แล้วแล้วเรื่องนี้สรุปว่า
มันเป็นเรื่องเรื่องจริงหรือว่า หรือว่ามีคนมโนไปเองอีกแล้ว หรือว่าหรือว่าหรือว่าลูกศิษย์เขามโนไปเองไอ้เรื่องเรื่องที่บอกว่าท่าน
ท่านเนี่ยมีข้อมูลว่าท่านเนี่ยก็คือว่า อย่างนี้ดีกว่าถือว่า
อย่างนี้ดีกว่า เคยข่มขืนหญิงสาวสติไม่ดี
อย่างนี้ดีกว่าเอาอย่างนี้ก็ได้เขาไปแจ้งความทุกอย่าง
ไปแจ้งความเลยไปไปแจ้งความทุกอย่างไปทุกอย่าง
ไปแจ้งความไปเออไปแจ้งความทุกอย่าง ตรงนี้มันมัน
ไปแจ้งความเลยไปไปแจ้งความไปแจ้งความพอแค่นี้
ไหนพ่อใหญ่เต้ไหนอะ พ่อใหญ่เต้ไหนให้คนนี้ออกไป คนเต้
ออกไปออกไปไม่ใช่อะไร เพราะว่ามันได้ข้อมูลมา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

แจ้งความได้เลยมันมีข้อมูลว่าก่อนหน้านี้เราเนี่ยเคยข่มขืน
หญิงสาวสติไม่ดีจนเขาตั้งคันนั้นเราก็ไม่ที่เราก็หนี
นอกจากนี้นายพุทธะยังโชว์บัตรประชาชน

บอกว่าเป็นการแสดงความบริสุทธิ์
และเพื่อเป็นการยืนยันว่าตัวเองไม่ได้กระทำผิด
มีเอกสารแสดงตัวที่ทางราชการออกให้
ทั้งยังมีหนังสือเดินทางที่ถูกต้องตามกฎหมายด้วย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
บัดนี้ก็ไม่มีเงินสักบาทแล้วก็ไม่เคยบิณฑบาตที่ไหน

ล่าสุดนายพุทธะไม่ได้อยู่ที่สำนักปฏิบัติธรรมหินเพลิง
มีข้อมูลว่าเจ้าตัวเข้าไปทุดงในป่า
ตั้งแต่เช้ามืดที่ผ่านมา
นายบุญมีกลมมารีผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบหกตะบนโคกมะม่วงบอกว่า
แม้นายพุทธะจะมีข่าวเสียหายแต่เขายังนับถือ
เพราะสอนให้เป็นคนดีไม่ทำให้ชาวบ้านได้รับความเดือดร้อน
สำหรับผมเองก็คงไม่เกี่ยวกันนะครับ
เพราะว่าศรัทธาในตัวท่านเพิ่งมาคบและรู้จักกับท่าน
แต่อดีตการจะเป็นยังไงหรือจะเป็นความจริง
หรือเป็นตามที่ข่าวลือก็ไม่ทราบนะครับ
ปู่ท่านมาดีมาทำดีกับชุมชนมาทำเพื่อชุมชน
ขณะที่นายสมพงศ์หมวดไทยสงฆ์
ผู้อำนวยการสำนักพระพุทธศาสนาจังหวัดบุรีรำ
เปิดเผยว่านายพุทธระบุชัดเจนว่าตัวเองไม่ใช่พระ
และยังไม่มีประชาชนร้องเรียนหรือร้องทุกข์ว่า
ถูกสำนักหลอกลวงหรือทำให้เกิดความเสียหาย
สำนักพุทธยังไม่สามารถดำเนินคดีด้านทางศาสนาได้
ส่วนจะมีการตั้งศาสนาใหม่ก็ไม่เคยห้าม
ถ้าไม่สร้างความเดือดร้อนให้ประชาชน
ที่ผ่านมาในประเทศไทยเคยมีคนตั้งสำนักหลากหลาย
แต่เวลาผ่านไปก็ล้มเลิก
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน